ตอนนี้นะคะวงการลูกทุ่งวงการนางงามเขาคึกคักกันมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะคนสวยของวงการลูกทุ่งค่ะ
ตอนนี้นะแทบจะวางไมค์ไว้สักครู่นึง
แล้วมาชิงมงกุฎกับเวทีต่างด้วย
เลิศจริงมีใครบ้างไปดูกันดีกว่าค่ะ
คนแรกกับเธอคนนี้น้องมะปรางสุนทรี

แฮชแท็กมะจัดให้

มียอดผู้ติดตามสูงถึง สี่จุดสี่ ล้าน follower

ยังบอกอีกนะคะว่าชื่นชอบในการร้องเพลงมาก
จากความฝันก็กลายเป็นความจริง
เมื่อเธอได้มีโอกาสมีผลงานเพลงเป็นของตัวเองค่ะ

คือการเข้าประกวดนางงามเวทีดัง
ซึ่งปรากฏว่าสาวมะปางสุนทรีเนี่ย
จะบอกว่าน้องเป็นตัวเต็งตั้งแต่ยื่นใบสมัครเลยนะ
นี่ไงคุณผู้ชมค่ะ
ใหญ่นะคะ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่ง รอ

ตายแล้วขนาดประกวดระดับจังหวัดก็ตัวเต็ง

ก็อย่าลืมติดตามเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวสวยคนนี้นะคะ

บ่แม่นว่าบ่มีไผเอา
แค่อยากคบกับเจ้าเข้าใจแน่แม่
จริงจะไม่เพี้ยนแล้วถ้าไม่มีคอรัสมาเมื่อกี้
นี่เป็นอีกคนนึงคุณผู้ชมตอนนี้เรียกได้ว่าซักซ้อมอย่างหนักเลย
แบมไพรินค่ะเจ้าของเพลงฮิต

ยอดวิวของเพลงน้องนะสองร้อยเก้าสิบสามล้านวิวทำไปได้ไง
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่น่าจับตามองคุณผู้ชม

แบมเปลี่ยนลุคมาเซ็กซี่แบบนี้
อันแน่จะลงเวทีมิสแกรนด์หรือเปล่า
จะลงที่จังหวัดไหนภาคไหนหรือเปล่า
แต่ตอนนี้เป็นที่แน่ชัดแล้วนะคะว่าน้องแบมเนี่ย
พร้อมจะลงประกวดแล้วก็ชิงมงกุฎมิสแกรนด์
ก็มาร่วมรุ้นแล้วก็เชียร์น้องแบมไพรินนะ

โอ้โหลุคนี้เราจำไม่ได้เลยนะคะ

คนนี้แฟนลุ้นแล้วก็เชียร์ให้เธอลงประกวดมิสแกรนด์มาหลายปีแล้วนะคะ
สำหรับน้องเปล่ากิ่งกา

น้องเปล่าเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะคว้ามงประจำจังหวัดได้นะคะ
แต่ถึงแม้ว่ามงจะยังไม่ลงน้องเปล่านะคะ

นี่นะคะสวยมากจริงนะคะ

ยอดวิวคือตอนนี้สิบล้านวิวไปแล้วค่ะ

เมื่อไหร่ที่น้องเปล่าเธอเคลียร์งานลงตัวเมื่อไหร่

มาให้พี่กะเทยได้ชื่นใจกัน
เพราะพี่กระเทยเชียร์กันเยอะมาก

เขาต้องการจะเป็นแบบสไตล์นักร้อง

สบายมาก สบายมาก สุดยอดอยู่ แล้ว เอาไปต่อยอดได้นะหลากหลายทีเดียวนะคะ